มาต่อกันที่คนคลั่งรักกันหน่อยดีกว่า
คุณผู้ชมค่ะสเตตัสสถานะยังไม่มีใครพูดหลุดออกมาจากปาก
สำหรับตรงแล้วก็น้องเบสลูกพี่สมรัก
ว่าความหวานของเขาคืออะไรกันเนี่ย
หลายคนแบบเท้าเอวถามเท้าเอวงงกันเลยว่าเป็นงงนะ

คือต้องบอกอย่างนี้ว่าคู่นี้เขาเล่นละครด้วยกัน
ละครยังไม่ทันออนหรอกนะแต่ว่าช่วงนี้เขาลงรูป
ปล่อยคลิปน่ารักออกมาทั้งบ่อยทั้งที
เหลือเกินแฟนคลับบอกว่าต้องจับจิ้นแล้วแหละ
คู่นี้ดูจากสายตาแล้วก็คำพูดคำจาที่คอยหยอกล้อกันนะฮะ
แล้วก็เลยโดนแซวว่าพบคนคลั่งรักอีกคู่ของวงการค่ะ
อย่างคลิปอดความหวานที่ตรงขับรถแล้วก็ร้องเพลงนะ

แล้วหยอดคำหวานใส่กันจนมดต้องเรียกพี่คุณผู้ชม
ไปดูสิคะถ้าไม่ใช่แล้วจะหวานขนาดนี้หรือเปล่าเนี่ย มันต้องการจะเจอ มีแต่เธอทุกลมหายใจ แบบนี้ พอแล้วหนูเขิน พี่ร้องแต่เพลงนั้นตั้งแต่พี่ขับรถมา ก็ร้องเพลงให้หนูไง คือแล้วหยอกกันบ่อยมากมีแบบรูปคู่ช็อตหวานๆนะคะไป
ถ่ายโดยเน็ตไอดอลชื่อดังคุณคิวเคโอป้าไม่แน่ใจ
ว่าเป็นคอนเทนต์อะไรพิเศษหรือ เปล่า แต่เอาเป็นว่าคอนเทนต์นี้ แฟนๆชอบมากเพราะบอกว่าจิ้ นมากเชียร์มากนั่นเองนะคะ ล่าสุดเจอน้องตรงๆค่ะ ถามถึงสถานะหน่อยละกันตกลงยังไงคุณ จีบเขาหรือเปล่าน้องเบสเนี่ยเป็นแฟนหรือเปล่าแล้วเนี่ย เขาใส่ เสื้อคู่ กันด้วยอะ อืม เออ ใช่ อืมค่ะ
ลูกสาวพ่อสมรักนะ ไหมคุณพ่อเขาห่วงลูกสาวมากอะเดี๋ยวไปฟังน้องตรงๆกันหน่อยค่ะ พ่อห่วงมาก เป็นคนพิเศษแล้วกัน
ครับเป็นคนพิเศษต้องบอกว่าเป็นคนต้องยอมรับว่าเป็นคนพิเศษคนหนึ่งในอนา
คตไม่ว่าผมกับน้องจะเป็นยังไงผมรู้แค่ว่าตอนนี้ ผมมีความสุข
ที่ได้อยู่กับน้องกลัวโดนพ่อน้องต่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือผมผมไม่กลัวครับผมไม่ได้หวังอะไรที่ไม่ดีจากน้องเพราะฉะนั้นผมไม่
ครัว ได้เจอไหมได้เจอกัน โอ้เจอครับเจอครับ เขาไปที่บ้านกันมาแล้ว

ไปเซอร์ไพรส์คุณยายน้องเบสที่บ้าน

ลูกเขาเนี่ยห้ามคบกับนักกีฬา

ตรงเป็นดารา ค่ะน่าจะ ผ่านอยู่ก็น่าจะ ผ่านอยู่ นะ